เจ้าตัวนะครับก็คือนายเล่าย่างแทร่จาง
เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนที่สพเขาค้อบอกว่า
พอมีหมายเรียกก็ยินดีอยากจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

แล้วในฝั่งของคนที่เชื่อถือศรัทธาในเล่าย่างแบบไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย
เขาก็บอกว่าที่ทำไปแบบนั้นไม่ใช่ในเล่าย่าง
ตัวตนที่ทำคือเป็นซาตานที่ลงมือข่มขืนเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
เพื่อไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเนื่องจากว่าชุมชนบริเวณนี้
เป็นบ้านที่นายเล่าย่างอาศัยอยู่พักอยู่
แล้วก็มักจะมีคนที่นับถือในเรื่องของความเชื่อของกลุ่มนี้ศาสนานี้

ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านในเล่าย่างแล้วก็พบกับผู้ชายผู้หญิงในกลุ่มในเล่าย่าง
พอสอบถามหาตัวนายเล่าย่างได้ข้อมูลบอกว่านายเล่าย่างเนี่ย
เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเขาค้อแล้ว
เนื่องจากว่ามีหมายเรียก โดยที่สภ.เขาค้อ เดินทางไปถึงปุ๊บ
บุคคลที่พบก็คือนายเล่าย่างครับแล้วก็มีคนที่ไปคอยให้กำลังใจอยู่อีกประมาณยี่สิบคน
นายเล่าย่างพบพนักงานสอบสวนใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงในการให้ข้อมูล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นเพียงช่องเดียวที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าตัวนะครับ
ซึ่งบอกว่าข่าวที่ออกไปนั้นขอปฏิเสธทุกอย่างเพราะไม่ได้ทำแบบนั้นเลยครับ
คือผมเข้ามานี้คือผมเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ที่ผมไม่ได้ทำตามที่เขากล่าวหา
เพราะว่าสิ่งที่เขาเก่าหานั้นผมฟังหมดทุกอย่างแล้ว
ผมรับไม่ได้เลยเพราะผมไม่ได้ทำอย่างที่เขาบอก
เด็กยิ่งเล็กเรายิ่งไม่กล้าเข้าใกล้เพราะว่าเรากลัวเด็กมันจะหมินประมาท
พูดว่าไอ้แก่มาพูดอย่างนี้เรากลัวครับ
คือผมก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนทราบว่า
การที่พวกเราทุกคนต่างก็ถูกกล่าวหานี้

เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากล่าวนี้
ที่จริงแล้วลุงไม่ได้ทำอย่างที่เขาบอก
คราวนี้มาดูคนที่ไปให้กำลังใจและเชื่อถือศรัทธา

ซึ่งเคารพและก็เชื่อในตัวในเล่าย่าง

เกิดการลวนลามจริง
ตัวเธอเองก็ถูกลวนลามเช่นเดียวกันแต่คนที่ทำคนที่ลวนลาม
ไม่ใช่ตัวนายเล่าย่างเป็นซาตานไม่ใช่มนุษย์
และนี่คือการทดสอบสภาพจิตใจของผู้ที่ตกลงจะเข้าค่ายในแต่ละครั้งครับ
ถ้าพูดถึงการลวนลามอะมันมีจริงค่ะ ตั้งแต่ก่อนเข้าค่ายปุ๊บนะคะ
ลุงว่างฝือบอกว่างวดนี้มันมาเป็นตัวเลยนะ
มันจะมาลวนลามด้วย พี่เจอ เข้ามาเข้ามาหาพี่เนี่ยนะมาทางด้านหลัง
ตอนแรกก่อนที่มันจะมามันเข้าไปมันไปตีเต็นต์ของน้องชายคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ฝั่งถนนตรงข้ามมันจะจูบปากพี่แล้วพี่ก็ปิดปาก เพราะพี่กลัว
เสร็จพอพี่ปิดปากพี่ก็คิดว่ามันก็หยุดจูบจะไม่จูบปากพี่
แล้วมันก็เลื่อนมาที่แก้มพี่แทนตอนนี้มันเลื่อนมาแก้มพี่เนี้ยมีขนนะคะ
ขนอยู่ที่หน้าพี่พี่รู้สึกเอ้าขนแมว เหมือนขนแมวเลย
แล้วมันก็เลียเหมือนลิ้นแมวเลียลิ้นแมวที่หน้าพี่
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นมุมมองเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของกลุ่มคนที่เชื่อถือศรัทธานายเล่าย่าง
ทีนี้อีกด้านครับประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาค้อซึ่งมีบ้านแล้วก็อยู่ในชุมชนละแวกใกล้เคียงกันกับนายเล่าย่างเนี่ย
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าคนที่เขาเจอเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเกือบทั้งหมด
ไม่มีใครเชื่อคำสอนในเล่าย่าง และก็คิดว่าเป็นคำสอนที่ผิดแปลกแตกต่างไปจากหลักคำสอนของศาสนาคริสต์นะครับ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบนะครับ